คุณผู้ชมวันนี้เราถามเรื่องของการถูกสุนัขไล่ตามไล่กัดจะป้องกันอย่างไรกันดี
นี่ผมมีคลิปให้ดูคลิปคลิปหนึ่งอาจจะลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้อาจจะได้ผลนะครับ
ฝูงสุนัขฝูงนี้ อ้าว กี่ตัวเนี่ยสี่ตัว เป็นไงเป็นไง เตะอากาศโชว์ก็แล้วไม่ไหวเอาจักรยานหมุนเคว้งคว้างลอยเลย
ทยายุทธ ค่ะ เป็นยังไงล่ะ นี่ลักษณะเจ้าของต้องมาช่วยห้ามอย่าไปกัดเขาอย่าไปกัดเขา
อาวุธนะอาวุธประจำกายไม้กวาด
เจอหน้าเจอตากันทุกวันยังจะมาไล่กัดกันอยู่นั่นแหละ

เด็กเคยปั่นจักรยานแล้วผ่านหน้าร้านนั้นทุกวัน

ใช่ไม่รู้จักกันอยู่นั่นแหละ
เราก็ทำความรู้จักแล้วผมชื่อชนะผมชื่อชนะ
เออแต่ก็ยังวิ่งมาหาทุกวันทุกวัน
ทุกวันมีพี่คนนี้ผมว่าน่าจะอารมณ์เดียวกันกับผมในช่วงนั้นก็คือ

งับมันทุกวันกัดมันทุกวัน
ต้องการอะไรเนี่ยนะ เออนั่นน่ะสิ
เอางี้ตัดขาให้มันไปกัดเล่นที่บ้านเลย

มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ

แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาอย่างที่บอกแหละสุนัข
กับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน
มันเห็นไม่ได้มันต้องวิ่งไล่ตลอดเวลาเลยนะ